ลูกทุ่งสาวนะคะสาวเวียงนรมนค่ะ
สาวคนนี้บอกเลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ดวงเธอนะคะปังมากกว่าคนอื่นค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะงานเข้าตลอดเลยค่ะ

หรือว่าจะเป็นแบบคอนเสิร์ตแบบสตรีมไลฟ์นะคะ
ซึ่งทุกครั้งที่จัดงานคอนเสิร์ตนะคะ
เหล่าแฟนคลับนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ยกทั้งในและต่างประเทศนะคะ
ต่างก็โอนมาลัยน้ำใจมาให้ลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะ

หน้าจอนี้เรานับกันไม่ทันเลยนะคุณผู้ชมนะ
อยากจะเปลี่ยนอาชีพเลยนะคะเวลาเห็นข่าวแบบนี้

แฟนคลับที่ให้เนี่ยก็ต้องต่างสุขใจอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าสาวเวียงเนี่ยเธอหอบมาลัยน้ำใจอันนี้นะคะ
บางส่วนเนี่ยไปมอบให้กับคุณพ่อมอบให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วยนะคะ
ช่างเป็นลูกสาวที่ยอดกระตันยูจริงเลยค่ะ

จ้างงานและเมตตาเอ็นดูมอบมาลัยน้ำใจให้เธอแบบนี้
เธอก็เตรียมจะเอาเงินเหล่านั้นนะคะไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยาย
เพราะที่บ้านทุกวันนี้เนี่ยถ้าช่วงฝนตกนะคะหลังคารั่วค่ะมันก็ค่อนข้างอยู่กันลำบากเนาะ
เธอก็เลยอยากจะสารฝันตัวเองให้สำเร็จค่ะ
ที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถือว่าเป็นปีทองนะคะของเวียงเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเลยนะคะไม่เคยได้รับงานเยอะขนาดนี้นะคะ
มาเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นโอกาสดีๆอีกนะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีมากสำหรับเวียงนะคะ
มีแฟนเพลงแฟนคลับนะคะโอนเงินมาลัยมาให้
ทุกๆงานเลยแบงก์ก็มีแผนไว้นะคะว่าจะสร้างบ้านให้คุณแม่
แล้วก็ครอบครัว เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นบ้านหลังเก่าอยู่นะคะ
บางทีฝนตกมาหลังคาก็รั่วนะคะอันนี้ ก็อยากจะ สร้างถ้ามีโอกาสนะคะ
ถ้ามีโอกาสกราบขอบพระคุณแฟนเพลงนะคะ ที่เมตตานะคะ
เชื่อว่าที่เธอมีผลงานโด่งดังแบบนี้แล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับดีแบบนี้นะ
เพราะว่าความกระตันอยู่ของเธอนั่นเองนะคะ
นี้แล้วนะคะพวกเราอยากจะไปวอร์มลูกคอไปเป็นนักร้องกันดีไหมพี่ออนน้องป